ดราม่าเรื่องของการถูกตัดไฟบ้านหลังหนึ่งถูกตัดไฟแล้วบอกว่าทำให้หมาเขาตายเพราะว่าในบ้านมันไม่มีไฟ
หมามันร้อนอะไรแบบนี้แล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำไมจะตัดไฟไม่โทรบอกเขาก่อน
แต่ว่าทัวร์นั้นย้อนกลับไปที่เจ้าของบ้านเพราะสาเหตุไม่ยอมจ่ายค่าไฟครับ
พูดมาได้ไง ผมไม่รู้ว่าคุณมีหมามีอะไรผมเห็นแต่ปลาคุณ
เขาบอกเดี๋ยวจะให้พนักงานรีบมาต่อผมโทรตั้งแต่กี่โมงและนี่เพิ่งจะมา
ไม่ไม่ตามที่จริงนะตอนมาตัดนะโทรแจ้งเจ้าของบ้านนะเพราะว่า

อ้าว

เป็นคลิปที่เจ้าของ
คลิปเขาโพสต์และเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า

แล้วก็โพสต์ภาพสุนัขของเขาเป็นหมาตัวสีดำนอนแน่นิ่งตายอยู่ในบ้านข้าง
มีผู้หญิงนั่งร้องไห้อยู่นะฮะแล้วก็มีภาพห้องเล็กที่ต่อเติมเป็นบ้านน้องหมา
ลักษณะเป็นห้องเป็นปูนเป็นประตูเลื่อนในห้องติดพัดลมเอาไว้
แล้วก็น่าจะมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะฮะจากที่เจ้าของระบุว่าตอนถูกตัดไฟเนี่ย
ไม่ได้อยู่บ้านอาจจะเป็นไปได้ว่าระหว่างโดนตัดไฟเนี่ยคือในห้องที่เขาต่อเติมเอาไว้อะ
พอโดนตัดไฟปุ๊บไอ้เครื่องดูดอากาศไอ้พวกทำความเขาเรียกว่าเครื่องปรับอากาศ
ใจสุดท้ายหมามันร้อนขาดอากาศหายใจแล้วหมามันก็ตายเจ้าของบ้านก็โวยว่าทำไมตอนมาตัดไฟ
ผมจะโทรหาใครเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่จ่ายค่าไฟตอนมาตัดไฟก็ไม่มีคนอยู่บ้าน
แต่ชาวเน็ตไปดูคลิปนี้เป็นล้านกว่าครั้งล้านสี่ได้แล้วก็วิจารณ์
แต่ว่าส่วนหนึ่งโอเคล่ะเห็นใจคนรักสุนัขเจ้าของบ้าน
ต้องมาสูญเสียหมาซึ่งเป็นที่รักกันไป
แต่ส่วนใหญ่กลับมองว่าเดี๋ยวนะเจ้าของบ้านคุณไม่ควรจะไปโทษ
หรือว่าต่อว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเพราะเขาทำตามหน้าที่
เขาก็ไม่รู้ว่าบ้านคุณเลี้ยงน้องหมาทำห้องเอาไว้แบบนั้น
แล้วต้นเหตุจริงที่ถูกตัดไฟเพราะอะไร
เพราะเจ้าของบ้านไม่จ่ายค่าไฟเองใช่หรือไม่

อันนี้มันก็เลยเป็นดราม่าสะท้อนกลับ
ทัวร์มันก็ลงกลับไปที่เจ้าของบ้านค่อนข้างเยอะกว่าในส่วนที่เห็นใจ
เพราะต้นเหตุมันมาจากที่เจ้าของบ้านไม่ได้จ่ายค่าไฟนั่นเองนะครับ